ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์
มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ถือว่าคึกคักกันเลยละค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็ใกล้ๆหลังเที่ยงนิดนึงนะคะ
อกตั้งกันได้ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราเยอะ
เลือกอนาคตของประเทศไทยด้วยพลังของพวกเราเองนะคะ อย่าบ่นกันใน
เราเลือกได้ด้วยตัวของเราเอง และทีนี้คุณสามารถบ่นได้เต็มที่เพราะ
คุณออกมาใช้สิทธิ์ของคุณเองนะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่นี่นะคะ
เขตเลือกตั้งนะคะก็จะออกไปเป็นแนวแบบค่อนข้างจะเรียบร้อย
แล้วก็ที่สำคัญคือทันสมัยมากๆเลยค่ะ มีน้องๆนะคะ
มาอำนวยความสะดวกแบบนี้นะคะ โดยการใช้สมาร์ทโฟนนะคะ
ในการเอ่อบอกนะคะว่าคูหาที่เท่าไหร่นะคะ
เพื่อให้ไม่ต้องมายืนหากันยุ่งยากกันเหมือนสมัยก่อนๆนะคะ
ถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
แล้วก็อำนวยความสะดวกได้มากขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็
ขอเชิญชวนทุกคนให้ออกมาเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ